อ่าแฟนบอลทีมไหน ค่ะ เออ เอเวอร์ตัน หนีตกชั้นได้สำเร็จเป็น

รอดเอานัดสุดท้ายใช่ไหม อ่าแล้วดอมเชียร์ทีมอะไร
ของผมมันรองแชมป์ อาร์เซนอล แต่ทีนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เหรอ โอ้โห
เขาปิดหลีกปิดอะไรกันไปแล้วปิดกันไปตั้งนานแล้วใช่ไหม
แต่เขาไม่จบไงเขาต้องสางแค้นกันก่อน
ตีกันเหรอ คือมีการท้าทายกันว่าเดี๋ยวจบฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
อันดับต่ำกว่านะอันดับต่ำกว่าอีกทีมนึงต้องโดน
โอ้เหรอ เออและนี่ใครเฮียเปี๊ยกฮะ อ่า
อายุห้าสิบห้าแล้วแกอยู่จังหวัดแพร่ต้องโดนโกนผม
เฮ้ยแฟนผี

ไว้แล้ว นะ อ่าอ่าอ่าอ่า ตกลง ดี

เฮียเปี๊ยกชื่อจริงคือทรงพบนารายพิทักษ์ครับ
ก็ท้าทายอะไรกันไว้ล่ะ

ก็มีศักดิ์ขีพยานมาโอ้โหนี่โอ้มีหลายขนาดนะ
มีปัตเตอร์เลียดหลายขนาดเลยปกติมันต้องมีเอาแป้งตบหัวด้วยนะเวลาโกนเสร็จแล้ว
ทำรอยแต่แต่อันนี้อันนี้คือแต่ว่าให้ให้ดูไม่ดีไง ไม่ต้องทำรอยแป้ง
ให้ดูแหว่งดู แย่ๆหน่อยฮะ โอ้นี่ตั้งท่าเตรียมแล้ว เออ เออเออ
แฟนแมนยูครับก็สองคนนะถือปัตเตอร์เลียนมารอโกนผมเฮียเปียกแล้ว
นอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมฮะ มีเรื่องกะเพราเป็ดด้วยนะ เออ เหรอ
โหย นี่เอากะเพราเป็ดให้กิน เป็นการแบบ โอ้เขาเรียกอะไรดีหยามกันเล็ก

คือ ลิเวอร์พูล เนี่ย ฉายาอาจจะเป็นหงแดง มีกะเพราเป็ด ด้วยอะ

เออแต่ว่าเป็ดเนี่ยคือคำล้อเลียน
ก็เลยเรียกว่าเป็นเป็ดไง เฮ้ยแฟนนอนเบาๆแฟนนอนเบาๆหน่อยเว้ย นี่แหละฮะเอากะเพราเป็ดให้เฮีย
เปี๊ยกกินนะก่อนจะโกนผมด้วย อันไหนดูดูจังหวะจะโกนหน่อย เออ

เปี๊ยกผู้หลักผู้ใหญ่อายุห้าสิบห้าแล้วนี่จังหวะขอเข้ามา

โกนไปล้อเลียนไปโกนไปล้อเลียนไป
ขอเกทับกับเกทับว่ายังไงลองฟังดู